คุณผู้ชมฮะมาดูคลิปเหตุการณ์นี้แล้วเป็นข่าวใหญ่แล้วนะฮะ
สาวประเภทสองนะฮะถ่ายคลิปเอาไว้ เออ
ในขณะที่พวกเธอเนี่ยบังคับให้ชายที่ป่วยออทิสติกเนี่ย ค่ะ
ช่วยตัวเองให้สาวประเภทสอง คือสำเร็จความไข้ให้สาวประเภทสอง
สำเร็จความไข้ให้สาวประเภทสอง
คุณผู้ชมคลิปนี้มันแชร์กันว่อนเลยก็ต้องมีการตรวจสอบฮะ
ให้คุณผู้ชมดูคลิปกันหน่อยแต่ว่าในคลิปเราต้องดูดเสียงออกบ้าง
เพราะเป็นเสียงที่สาวประเภทสองเนี่ยบังคับชายออทิสติกนะครับ
มาตักน้ำฟาดถ้ามึงไม่ทำฟาด ฟาด ทำทำให้เพื่อนกู กูบอกให้ กูมีปืน
กูโอเค โอเคไหม
โอ้โหเนี่ยฮะเหตุการณ์นี้มีคนที่ถ่ายคลิป
อยู่นะ ส่วนนี้นะฮะเป็นชายออทิสติกครับ อืม ค่ะ

เอาไว้เพื่อเตือนภัยสังคมนะฮะ
บอกว่าเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีฮะ
สาวประเภทสอง สองคนแต่งกายคล้ายหญิง
ลักษณะตุ้งติ้งทาหน้าขาวแบบนี้แหละครับ

ขู่บังคับให้หนุ่มป่วยออทิสติกเนี่ย
สำเร็จความไข้ให้เพื่อนของเขา

บอกมึงทำมึงทำให้เพื่อนของกูแป๊บเดียวแป๊บเดียวอะไรแบบนี้
โอ้โหถ้าไม่ทำจะอย่างนู้นอย่างนี้นะคุณนะ

ครับคนถ่ายเนี่ยก็เป็นสาวประเภทสองเหมือนกันนะครับ
ทีนี้มีการตรวจสอบเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ
เพราะว่าเป็นเหตุการณ์หลังจากงานบุญหมอลำ
สาวประเภทสองทั้งสองคนเป็นคนต่างอำเภอ
ว่าจะอยู่ที่อำเภอคำม่วงหรืออำเภอคล้องชัย
แล้วก็มาเที่ยวงานบุญดังกล่าวนะครับที่อุดรธานี
คุณผู้ชมปรากฏว่าทีนี้คนก็ไปควานหาเลยนะ
ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไร
แล้วก็สาวประเภทสองคนนี้ที่เอาคลิปเหล่านี้
มาโพสต์ไว้ในโลกโซเชียลใช้เฟซบุ๊กอะไร
ก็มีการตามไปเจอนะฮะว่าทั้งสองคนที่เป็นสาวประเภทสอง
ในเหตุการณ์นี้ปิดเฟซบุ๊กหนีไปแล้วครับ

ทีนี้ก็ต้องตามต่อนะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ทีมข่าวของเราในพื้นที่อุดรธานีนะฮะ
ได้พูดคุยกับนายคณะพฤษพิมโคตรในอำเภอวังสามหมอนะครับ
เปิดเผยว่าสาวประเภทสองคือมาเที่ยวงานหมอลำที่วัดแห่งหนึ่ง
แล้วก็มาเจอกับเด็กหนุ่มผู้เสียหายซึ่งเป็น ถึง ลูกผู้ใหญ่ บ้าน ถ้ามึงไม่ทำฟาด
จากนั้นบังคับให้เด็กหนุ่มผู้เสียหายเข้าไปในห้องน้ำวัด
สาวประเภทสองคนหนึ่งถือกล้องมือถือถ่าย
สาวอีกคนนึงขู่เข็นให้สำเร็จความไคร้ให้สาวประเภทสองที่เป็นเพื่อน
ถ้าไม่ทำก็โดนตบบ้องหู
เรื่องนี้มันมีความคืบหน้าว่าหลังเกิดเหตุผู้ปกครองของผู้เสียหาย
ไปแจ้งความไว้แล้วนะแต่ขณะนั้นเด็กหนุ่มผู้เสียหาย
ไม่สามารถให้การได้อย่างที่บอกไปเขาเป็นออทิสติกด้วย

คือเหมือนกับจะความจำสั้นอะไรอย่างนี้ นะครับ
แล้วก็มันมีความคืบหน้าตรงที่ว่าภายหลังเหตุการณ์เนี่ย
แล้วก็มีการแจ้งความสาวประเภทสองได้ติดต่อขอไก่เกลี่ยทางโทรศัพท์
แต่ว่าแม่ของผู้เสียหายไม่ยอมไก่เกลี่ยจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เรื่องนี้มันเป็นเหตุการณ์เมื่อสามปีที่แล้ว

ครับแต่ทีนี้พอคลิปมันถูกนำมาเผยแพร่อีกทีหนึ่ง
มันก็เป็นเรื่องใหญ่อีกรอบหนึ่งแล้วคุณนะ
ตอนนี้ทางอำเภอเองแนะนำให้พ่อและแม่

คราวนี้เรื่องมันยังไม่คืบตรงที่ได้รับความช่วยเหลืออะไรเนี่ยฮะ

แล้วก็ต้องแจ้งความอีกครั้งเพื่อหาทางช่วยเหลือต่อไปนะครับ
ให้ผู้ใหญ่บ้านพาไปเลยเนาะ มึงไม่ต้องมาจับนะ ฟาดถ้ามึงไม่ทำฟาด
ใช่พี่เป็นภาพเก่าเมื่อสามปีที่แล้วทีนี้
แล้วก็ไปไปเข้าไปคุยกับผู้เสียหายแล้ว
ทีนี้ก็แนะนำเขาไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับ

พอภาพข่าวมันออกไปอย่างนี้
รู้ว่าเราก็ไม่รู้ว่าใครไปไปลงอะไปลงอะพี่ใช่ไหม
ก็คือว่า แนะนำจะแนะนำผู้เสียหายว่า
เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นถ้ามันไก่เกลี่ยกันไม่ได้หรือยังไง
ก็ก็จะให้อ่าพรบคอมพิวเตอร์อีกอีกอีกอ่า อีกส่วนหนึ่งด้วย

แม้ว่าจะเป็นคดีที่เกิดขึ้นเมื่อสามปีก่อนนะครับ
แต่ว่าทางฝ่ายผู้เสียหายทางครอบครัวของน้องออทิสติก
จริงผู้ชายออทิสติกก็อายุเยอะแล้วนะสามสิบเอ็ดแล้วนะ

ถ้าต้องการที่จะเรียกร้องความเสียหายเนี่ย
ใช่ครับความคืบหน้าวันนี้นะฮะมีรายงานว่า
สาวประเภทสองนะคนถ่ายคลิปนะ ให้ข้อมูลบอกว่าตอนนั้นถ่ายเล่นตอนเมา
และที่แชร์ไปเนี่ยแชร์ไปขำคุณผู้ชมตอนที่แชร์ไปเขาเขียนข้อความเลยนะคุณนะ
มันไม่ขำแล้วนะเพราะว่าในข้อความที่เขาเขียนคุณผู้ชมเราก็ต้องเบลอไว้ด้วยนะคะ
ซึ่งข้อความในนั้นน่ะมันก็จะมีบอกบอกว่าอะไรนะมันมีแฮชแท็กคือเหมือนกับว่าโอ๊ย
แล้วก็พูดถึงบอกว่า บังคับผู้ชายแล้วแล้วก็ห้าห้าห้า เขียนแฮชแท็กเอาไว้บอกว่า
มีฮอดปืนมี ฮอดชักคือหมายความว่าอะไรคือเหมือนกับมีทั้งปืนแล้วก็มีการขึ้นลำเอาไว้แล้วเออ
แบบนี้เหรอคะ เออหรือว่าชักก็คือหมายถึงให้ช่วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเอออะไรเนี่ยคุณคือมันกลายเป็นเป็นเรื่องเป็นราว
แบบว่าความเสื่อมอะเนาะ นะฮะแล้วก็อีกอย่างคือมาดูงานหมอลำแล้วมาเจอเหยื่อมาเจอผู้ชายแล้ว ใช่
หนึ่งก็ต้องบังคับไปหนึ่งอะไรเงี้ยครับทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะ มันก็มีรายงานออกมาอีกนะ
ว่าสาวประเภทสองคนที่เป็นมือถ่ายคลิปเนี่ยนะ เสียชีวิตไปแล้วนะ ผ่านเหตุการณ์มาสามปีเสียชีวิต ไปแล้ว เอาเหรอ ค่ะ
ส่วนสาวประเภทสองอีกคนคือคนนี้คนที่ใส่เสื้อสีชมพูเนี่ยตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่
แล้วก็อยู่ในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ใช่แล้วเขาบอกว่าสาวประเภทสองคนนี้ตอนนี้คือเครียดมาก เออเครียดมาก อืม
เหมือนกับพอมันมีข่าว นี้ ออกไปคือกินไม่ได้นอนไม่หลับเหมือน กันนะถ้า มึงไม่ทำไปแวะไปเลย
แล้วก็ติดต่อมาทางแม่ของผู้เสียหายแล้วนะฮะบอกว่าช่วงบ่ายวันนี้จะมาเคลียร์กัน
แม่ผู้เสียหายยืนยันว่าลูกชายเป็นเด็กพิการป่วยออทิสติกจริง
แล้วก็จำหน้าสาวประเภทแต่จำหน้าสาวประเภทสองที่ก่อเหตุได้นะฮะ
พอเห็นข่าวแบบนี้เอาจริงสาวสอง
โอ เคไหม คือกลายเป็นว่าคุณป่วยมากถ้าเป็นอย่างนั้น